จะพาคุณผู้ชมไปกรีดยางนะ

หนุ่มคนนึงเนี่ยเขาออกไปกรีดยาง
ลางดึกในคืนที่มันเงียบสงัด
แล้วก็เจอกับเหตุการณ์แปลกประหลาด

ขนลุกค่ะ

บาเม็ดแล้วคุยตัดต่อดีมั้ยนี่ยังก็ไม่ได้ตี

โอ้ยเดี๋ยวตาเดี๋ยวตาเดี๋ยวใจตาเดี๋ยวใจ

เดี๋ยวใจวิ่งตะวิ่งตะ

ไม่รู้ว่าคืออะไรคุณดูดี

หมาก็หอนอะหมาหอนด้วยแล้วต้องมาเจอกับดวงไฟ
ดวงไฟอีกแล้วดวงไฟประหลาดค่ะ
มาปรากฏให้เห็นแล้วก็หายวับไป

คลิปนี้นะคะถูกเผยแพร่จากเพจข่าวด่วนคลิปเด็ดเฟซบุ๊คสอง
คลิปมีความยาวประมาณหนึ่งนาทีแบบ นี้คุณผู้ชม Naon.
เป็นเรื่องราวของหนุ่มรายหนึ่งที่วันหนึ่งเขาเดินเข้าป่า
จะเข้าไปกรีดยางในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็ไปเจอหมาของตัวเองเนี่ย
หมาหอน ตลอดทางเลย ยังยังไม่ได้ติดโอ้หมาหอน

ไปเจอกับดวงไฟประหลาดเจอแบบนี้แล้วโอ้

ตอนท้ายคลิปเขายังบอกด้วยว่าโอ้โหขนลุกไปทั่วตัว
แถมยัง ปวดท้องอีกด้วย

แต่งานนี้ไม่รู้ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้
เพราะดวงไฟที่เห็นอยู่ไกล
มันคือดวงไฟธรรมดา

ไม่รู้อันนี้แล้วแต่แล้วแต่จะคิดกันเอาเองแล้วกันคุณผู้ชม
แต่หลังจากที่เรื่องนี้ถูกแชร์ออกไปทางโซเชียล
ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ

บางคนก็มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ว่า
ตัวเขาก็เคยเจอแบบนี้มาเหมือนกัน

แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่าสู่กันฟังแบบนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
คือช่วงนี้เราเห็นข่าวเกี่ยวกับดวงไฟประหลาดเยอะ

เพราะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ